แต่บางคนเนี่ยก็พกพระเครื่องเอาไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลหรือเป็นเหมือนเครื่องรางของขลังใช่ไหม
ทีนี้ใครที่นับถือเรื่องราวเครื่องรางของขลังเนี่ยแต่ละคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เหมือนกันหรอกค่ะที่ชื่นชอบ
หนูน้อยคนนี้เขามีของขลังประจำตัวเอาไว้กราบไหว้จะเป็นอะไรไปดูกัน

หนูลูก เออจริงจังมากเลย เออ

ยืนไหว้ไดโนเสาร์อะลูก

โอ้โหเพิ่มด้วยความศักดิ์สิทธิ์ความขลังไป
เอาสายสินพันรอบไดโนเสาร์
เหมือนกับบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงอย่างนั้น
ผู้ใช้ติ๊กต๊อกท่านนี้นะคะมีชื่อว่าบับเบิ้ลดอร์นะคะ
เขาโพสต์เอาไว้อย่าปล่อยให้ลูกเล่นคนเดียว
เปิดเพลงเจ้าแม่กวนอิมในโทรศัพท์
บูชาหลวงพ่อไดโนเสาร์
มีขนมกับน้ำพร้อมสายสินเต็มไปหมด
สงสัยจะจำจากป๊าป๊าม้าเวลาถวายของพระคุณนึกออกไหม

ก็เลยบูชาไดโนเสาร์ซะเลย
ก็เลยถวายของให้เจ้าไดโนเสาร์แบบนี้
ลองคิดดูนะถ้าไดโนเสาร์แบบเป็นเครื่องลาง

หนังเหนียวไหมไดโนเสาร์มันหนังเหนียวนะ

นี่มีคนคอมเมนต์บอกว่าหลวงพ่อล้านปี
อายุ มั่นขวัญ ยืนอย่างเงี้ย เหรอ เออแต่ถ้ามีชื่อ เอาถ้ามีชื่อ เออ ใช่ไหม เออเนี่ยหลวงพ่อล้านปี
ขังนะรุ่นนี้ล้านปีแล้วนะ อายุต้องแบบยาวนานมากแล้วราคาต้องแพงมาก โอ้โห ค่ะ
ไหว้คือจริงจังมากเลยลูก
ชาวเน็ตเขาก็คอมเมนต์กันไปคุณดูอะ

แบบไม่กินเนื้อก็คือถวายผัก

แต่เด็กผู้ชายกับไดโนเสาร์นี่เป็นของคู่กัน

เด็กเขาจะท่องพันไดโนเสาร์ได้เก่งมากนะ

ไอ้ที่คอยาวชื่อเรียกยากอะ